คุณผู้ชมคะวันนี้เรามาเล่าข่าวบันเทิงกันอย่างเป็นทางการ
เพราะว่าแต่งตัวเรียบร้อยสวยงามนะคะน้องเชอรี่
วันนี้มานั่งตรงนี้แสดงว่าเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเราต้องมีอะไรแน่

เช้านี้เจอกับเชอรี่มาพร้อมข่าวบันเทิงนะคะ
ข่าวแรกวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้หญิงสวยผู้หญิงเก่งที่นั่งข้างเชอรี่เลยนะคะ

รางวัลพระราชทานเทพทองครั้งที่สิบเจ็ดแล้วค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้มีหลายท่านที่ได้รับรางวัลนี้ไปติดตามข่าวนี้กันเลยค่ะ
พิธีพระราชทานรางวัลเทพทองครั้งที่ สิบเจ็ด
จัดขึ้นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรและองค์กรต่าง
แวดวงวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ที่มีผลงานดีเด่น
มีแนวคิดและมีการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องค่ะ
ซึ่งในปีนี้มีคนในวงการบันเทิง
อย่างเช่นพี่ม้าออนภานัทมีเรียเป็นตัวแทนของคุณอ้ำอภิชาตินะคะ
แล้วก็คุณสลักจิตดวงจันทร์คุณรุ่งสุริยาเป็นต้นค่ะ
ตบเท้าเข้ารับรางวัลโดยทั้งหมดทั้งมวลค่ะ
ก็เปิดเผยว่าปราบปลื้มใจในรางวัลอันทรงคุณค่า
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปค่ะ
รับแทนพี่อ้ำค่ะวันนี้ติดถ่ายละครจริงๆภูมิใจแทนเขานะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะสำหรับรางวัลอันทรงเกียรตินี้แล้วก็นัทเองก็เคยมีโอกาสได้รับรางวัลนี้แล้วเช่นกันเมื่อหลายปีก่อนนะคะก็เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวค่ะ เป็นเกียรติมากนะคะก็ในชีวิตไม่เคยได้รับรางวัลอะไรอย่างนี้หรอกค่ะเป็นครั้งแรกทำงานอยู่มา สามสี่สิบ ปีแล้วเป็นสิ่งที่ดีเราก็ทำดีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วและยิ่งพอมาได้รับ สิ่งที่เป็นกำลังใจ
ก็ให้เรามีความตั้งใจที่จะทำต่อไป
นอกจากดาราแล้วนะคะเมื่อวานนี้ไหนส่องดูซินั่นไง
ยืนสวยอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็นั่งลอยอยู่ด้วย
พี่มิ้วเขมสอนแล้วก็พี่บุ๊คสืบสกุลพันธ์ดีนะคะ
สองผู้ประกาศของเราก็ได้รับพระราชทานรางวัลเทพทอง
ในประเภทบุคคลดีเด่นด้านวิทยุโทรทัศน์นะคะ

เดี๋ยวไปฟังหน่อยไปฟังสัมภาษณ์จากเมื่อวานเลยดีกว่า
สดนะคะ
พวกเราเองก็ถือว่าเป็นนักสื่อสารนะครับ
ก็ขออนุญาตที่จะตามรอยพระราชดำรัฐพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

วันนี้ได้รับรางวัลพระราชทานก็เป็นความภูมิใจหนึ่งในชีวิต
เป็นความภูมิใจอย่างยิ่งในชีวิตนะครับ
คือความภาคภูมิใจของทุกคนที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ
เราทั้งสองคนก็ถือเป็นตัวแทนของไทยรัฐทีวีนะคะ

ไม่ใช่เฉพาะเราสองคนที่อยู่หน้าจอเท่านั้น

คือสถานีที่มุ่งมั่นและตั้งใจในการนำเสนอข่าวในการเป็นสื่อที่ดีให้กับประชาชนด้วย
ฝากถึงสื่อมวลชนทุกท่านนะครับรวมถึงไม่ว่าจะเป็นเรารุ่นใหญ่รุ่นเล็กก็ตามนะครับผู้ประกาศคือผู้ที่ทำหน้าที่อยู่หน้าจอและเป็นผู้ที่รับผิดชอบต่อสังคมอย่างยิ่งทุกการสื่อสารของท่านนะครับย่อมทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสังคมดังนั้นขอให้ทุกท่านคิดไว้เสมอนะครับตระหนักไว้เสมอว่าการสื่อสารนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ
สุดนะครับ ดังนั้นในการสื่อสารต่างๆเนี่ยก็ต้องมีจรรยาบรรณมีจริยธรรม
แล้วก็มีสติในการนำเสนอข่าว ด้วยนะคะครับ